เรื่องแรกเนี่ยเป็นเรื่องที่ผู้หญิงคนหนึ่งบอกว่า
ปลายนิ้วมือของเธอมีแสงออกมา

ถ่ายคลิปนี้ไว้แล้วก็เป็นลักษณะไลฟ์สดน่ะนะคะ
เอาหลายคนอยากดูแล้วไปดูพร้อมกันในหัวเขียวข่าวเด็ดค่ะ เห็นไหมคะ มันก็เป็นเป็นของมันไปเอง
โดยทำธรรมชาติ เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ นะฮะ แต่ว่า
ลักษณะของมือมือมันจะเบา

เหมือนบารมีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่

ประทานพรหรือว่าท่านบารมีของท่านเนี่ย

มันก็จะมีแสงอยู่ที่มือเนี่ยค่ะ

บอกว่าลำแสงที่มันพุ่งออกมาเป็นลักษณะสีจางนะคะ
เธอบอกว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เธอเคารพมาแสดงให้เห็น
เวลาที่เกิดขึ้นแบบนี้มือข้างที่เปล่งแสงจะรู้สึกเบาด้วย
ซึ่งสิ่งที่เธอนับถือก็คือท่านปู่ศรีสุโธและนคราชทั้งสี่ตระกูล
ก็คือพญานาคนั่นเองวงให้ดูกันชัดแบบนี้
รองศาสตราจารย์ดรวีรชัยพุทธิวงศ์หรืออาจารย์ออส
อาจารย์ประจำภาควิชาเคมีคณะศิลปศาสตร์
และวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ก็ต้องมาตอบคำถามเรื่องนี้ล่ะค่ะ
ท่านอธิบายในเชิงวิทยาศาสตร์บอกว่าแสงที่ออกมาจากนิ้ว

ถ้าเอามือไว้ใต้คางหรือหลบแสงแดด

เพราะแสงแดดส่องไม่ถึงฟังเสียงอาจารย์ออสอธิบายค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าน้องเอามือลงมาใต้คางนิดหน่อยแสงนี้ก็จะหายไปเลยเพราะฉะนั้นไม่ได้เกี่ยวกับแสงพญานาคอะไรไม่ได้เกี่ยวกับแสงที่อยู่ดีๆมันออกจากมือของน้องได้อย่างไรนะครับมันคือแสงแดดที่น้องเอามือไปรับมันบังมันแล้วก็ติต่างว่ามันคือแสงที่ออกจากปลายเล็บแสงที่ออกจากมือมันคือแสงพญานาคนะฮะก็คือโยงกัน
คนละเรื่องเดียวกันนะครับ เพราะนั้นก็โปรดใช้วิจารณญาณ
อย่างที่อาจารย์บอกโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม

ค่ะ อ่าใช่เอาล่าสุดใครที่รอคอยตัวเลขจากเจ๊ฟองเบียร์
นักแนะแนวทางตัวเลขในโลกโซเชียลมาแล้วมาแล้ว

เจ๊ฟองเบียร์งวดนี้จะแนะตัวเลขอะไรบ้างค่ะ
เต็มหน้าจอเลยคุณผู้ชมดูกันเองนะคะ
ไม่บอกก็แล้วกันว่ามีอะไรบ้างเพราะว่าชัดเจนขนาดนี้นะคะ

นำมาเผยแพร่สู่สาธารณชน
ปรากฏว่านักเสี่ยงโชคตกใจเอามือทาบอก
แล้วบอกว่าเลขที่เจ๊ให้เนี่ยดันไปตรงกับเลขของคุณแม่น้ำหนึ่งใช่ไหม

ลองไปเทียบกันดูนะคะเหมือนไม่เหมือนกันยังไง

นี่เดี๋ยวเห็นไหมมาเทียบดูกัน
ทำไมคล้ายคล้ายมากค่ะ อ่า
คล้ายกันนะคะซ้ำๆกันหลายตัวเหมือนกัน
เอาล่ะบรรดานักเสี่ยงโชคบอกว่าต้องรีบไปหาซื้อลอตเตอรี่แล้ว
ไม่งั้นอดเดี๋ยวหาซื้อไม่ได้แน่ๆนะคะ
นี่เทียบกันให้เห็นทั้งสองคนเลยนะคะ
เอาล่ะไปต่อกันที่มุกดาหารกันหน่อย
ผู้สื่อข่าวเดินทางไปที่วัดด่านพระอินทร์
อำเภอนิคมคำสร้อยจังหวัดมุกดาหารนะคะ
ซึ่งเป็นที่ตั้งของพ่อปู่ศรีสัตนคราช

ต่างนำดอกไม้ทูบเทียนไปขอพรขอโชคขอลาภงวดนี้นะคะ
หลังขอพรเสร็จเรียบร้อยแล้วชาวบ้านจุดทูปเสียงทาย
หวังลุ้นเอาเลขเด็ดได้เลขอะไร
คุณผู้ชมดูกันนะคะแล้วก็นำไปเสี่ยงโชคกันตามระเบียบจ้า
มาต่อกันที่เรื่องของท้าเวสสุวรรณใช่ไหมคะ
ที่วัดเขาพระทองอำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราช
คือช่วงนี้กำลังมีการเทปูนก่อสร้างแท่นประดิษฐานรูปปั้นท้าเวสสุวรรณ
ซึ่งนักธุรกิจเขามาจากกรุงเทพค่ะเขาบอกว่าอยากจะเอามาถวาย
ความสูง สองจุดเจ็ด เมตร จะเอามาถวายวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์
แต่จะทำพิธีวันที่สิบหกกุมภาพันธ์
เจ้าอาวาสก็เลยเชิญคณะกรรมการวัดมาปรึกษา
มีมติก่อสร้างแท่นประดิษฐานขึ้นมาค่ะ

มีการประกอบพิธีบวงสวงบอกกล่าวเทพยดาฟ้าดิน

เจริญพระพุทธมนต์และจุดประทัดเฉลิมฉลองหนึ่งหมื่นนัด
นักท่องเที่ยวและประชาชนเข้าไปดู
เพราะมีความสนใจอยากเห็นอยากเห็นรูปปั้นท้าเวสวรรณ
และอยากเห็นสิ่งนี้ค่ะ

ส่วนที่ปฐุมธานีมีครอบครัวครอบครัวหนึ่ง
เดินทางมาไหว้รูปปั้นท้าเวสสุวรรณที่วัดนิเทศคลองสิบสาม
เขาบอกว่ามาไหว้ได้เดือนเดียวนะ
นายธนวัฒน์เอกโกบลอายุสี่สิบสามปี
พาครอบครัวนำพวงมาลัยนำของเส้นไหว้มาแก้บนตั้งแต่เดือนที่แล้วค่ะ
แล้วก็พาครอบครัวมาไหว้มีสององค์ด้วยกัน

และเสี่ยงเซียมซีไปด้วยช่วงนั้น
ปรากฏว่ากลับไปเอาเลขที่ตัวเองเสี่ยงเซียมซีไปซื้อลอตเตอรี่
ถูกรางวัลถูกรางวัลถึงขั้นใช้คำว่าปลดหนี้อะค่ะต้องถูกเยอะแหละปลดหนี้เลย
และการกลับมาครั้งนี้ระหว่างจุดทูปแก้บนฟ้าครึ้มมาเลยค่ะ
พอกราบไหว้เสร็จฟ้าเปิดค่ะ
เขาบอกปฏิหารและขอเสี่ยงเซ็มซีอีกรอบ
ได้อีกแล้ว ได้ยี่สิบแปดอะอะ

ส่วนอีกครอบครัวก็มาแก้บนเหมือนกันมาจุดประทัดถวายไอ้ไข่
ครั้งนี้ได้เลขหางประทัดไปก็ไปลุ้นกันนะคะ
กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ค่ะ